ใครมีลูกสาวมาแลกลูกเคยเอาละเว้ย

โอ้โหคุณผู้ชมร้องเพลงให้ว่าที่เจ้าสาวหมาดเลย

บรรยากาศความชื่นมื้นยังตลบอบอวนค่ะ
เห็นว่าเตรียมวางแผนไปฮานีมูลกันแล้วนะคะ

ไม่รู้ว่าเขาเตรียมปั๊มทายาทหรือเปล่าค่ะ

อร่าเจ้าสาวป้ายแดงกระแทกตาพี่แจ๊กกะลีนอย่างแรงค่ะ
นี่มาไทยรัฐของเรานะคะก็ไม่พลาดคว้าตัวมาเปิดใจค่ะ
พี่เป๊กกี้บอกนะคะว่าเอาจริงไม่ได้ตั้งใจจัดงานแต่งอะไรขนาดนั้นหรอกค่ะ
ตอนแรกตั้งใจว่าจะจัดพิธีกันเงียบภายในครอบครัว
แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่เห็นคุณเจ้าบ่าว
เขาจัดให้จัดเซอร์ไพรส์เลยคุณผู้ชม
ขนเพื่อนพ้องคนสนิทในวงการมาเป็นแขกในงานแต่งค่ะ

อันนี้คือไม่รู้มาก่อนนะคะว่าจะมีขบวนขันหมาก
มีทั้งแม่ตั๊กพี่วิลลี่พี่หอยดีเจนุ้ยแล้วก็มากมายค่ะ

วยพรงานแต่งเล่นเอาสขนลุกขนพองคุณผู้ชม
วยพรอย่างไรให้เจ้าสาวสะดุ้ง

ฟังคำโวยพรเสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราฟังคำตอบจากเจ้าสาวบ้าง
แขกคนสนิทโวยพรแบบนี้เจ้าตัวจะรู้สึกอย่างไร
มีทั้งคลิปมีทั้งคำตอบเอาไปฟังหน่อยค่ะ
ในวัน
กี้จะมีผัว เคยเสียตัวเสียใจ
ก็หลายหน เป๊กกี้

ตัวตน

คนแรกคนแรกคนแรกคนแรก
วันนี้ดีใจที่ได้ผัว
ทั้งที่เคยแอบเสียตัวก็หลายหน
มาวันนี้ดีใจได้ผัวเป็นตัวตน
ขอบคุณผัวทุกคนที่มางานค่ะ

คุณนิกก็ส่งของขวัญไปให้ด้วย ใช่ขอบคุณด้วยขอบกราบนะคะ ต้องอวยนิดนึง คุณนิกเขาเป็นแบบโปรดิวเซอร์ใหญ่รายการเกมรับจำนำมานะคะ
โอ้โหรู้ข่าวรีบส่งของไปเลย
แล้วต้องบอกว่างานนี้คุณผู้ชมเพื่อนเขาเนี่ยตั้งอกตั้งใจกันมากจริง

คิดดูนะคะที่ว่ากั้นประตูเงินประตูทองเนี่ย
เขาขนประตูมาจริงนะคะ
เป็นประตูที่แบบเขายกมาแล้วมากั้นเลยนะคะ

ส่วนแพลนเรื่องมีลูกพี่เป๊กกี้บอกนะคะว่าไม่มี

นี่นะคะเรียกว่ามีแต่ความสุขเต็มไปหมดนะคะ
ก็ขอให้พี่เป๊กกี้นะคะไปเที่ยวอย่างมีความสุขนะคะ
เห็นบอกว่าจะไปฮานีมูลประมาณเดือนกุมภาพันธ์
นี่เห็นไหมประตูด้านหลังที่เธอถามว่าอยู่ไหน
อยู่ด้านหลังประตูแบบประตูจริง
เขาใช้ดอกไม้กั้นหรือเป็นโซ่อะไรแบบนี้กั้น